นึกถึงกิจกรรมแล้วก็การแสดงของน้องกลุ่มนี้
เป็นเยาวชนตัวเล็กเท่านั้นเลยนะคะ
แต่ว่าเขามารวมตัวกันไปแสดงค่ะ
โดยการนำศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่างรำโนรา

ไปดูเลย
โอ้โห ไม่ธรรมดานี่พริ้วพริ้วมากเลย
นี่ร้องเองรำเองอะไรด้วยเลยไหมคะเนี่ย

ของผู้ที่มาชมกันมากทีเดียวนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มาแค่สองคนเท่านั้น

อายุแค่เจ็ดถึงสิบสองปีเท่านั้นแต่ดูสิ
ลีลาการไล่รำอ่อนช้อยแล้วก็ดูมืออาชีพมาก
โอ้โหนี่ยกขาขึ้นมาอย่างนี้ได้นี่ต้องฝึกมาดีนะ

จากประสบการณ์ที่น้องใบตองเคยไปร่ำเรียนมาแล้ว
ต้องบอกว่านี่ก็ไม่ธรรมดาใช่ไหม

นี่คุณดูโอ้โหสีหน้านี่เขายิ้มแย้มเห็นไหม
ใช่แล้วค่ะคือน้องเหล่านี้นะเขาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์
แทนที่จะเอาเวลาไปวิ่งเล่น
แต่กลับมาฝึกซ้อมการแสดงแล้วก็ออกตระเวนแสดงโชรำมโนรา
ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงของภาคใต้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกัน
เขาออกมาแสดงแบบนี้นอกจากได้ทำในสิ่งที่ชื่นชอบ
ใช้เวลาเป็นประโยชน์สืบสารวัฒนธรรมการแสดงแล้ว
ยังเป็นการหารายได้ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการศึกษาของตัวเอง
แบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย
แล้วงานนี้ไม่ใช่มาเล่นจัดเต็ม
เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเนี่ยครบองค์เลยจริง
เรียกเป็นเหมือนโนราเต็มรูปแบบเลยโนราทรงเครื่อง
ใช่แล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของน้องกลุ่มนี้ก็คือคุณครูค่ะ
คุณครูประวีเครือวันคุณครูที่สอนรำมโนราให้กับน้องเนี่ย

แต่งหน้าเองด้วย มีความสามารถหลายด้านจริง

ตัวอ่อนมากนะ
ใช่แล้วท่าทางก็ต้องตรงตามฉบับนะ
โอ้โหต้องมีท่าลักษณะนี้ มีแม่ท่า
คุณครูประวีบอกว่าได้เปิดสอนรำมโนราให้กับเด็ก
เยาวชนกลุ่มนี้ในพื้นที่จังหวัดกระบี่มานานเจ็ดปี
แล้วคุณครูสอนฟรีด้วยนะคุณ
ส่วนใหญ่จะใช้ช่วงเวลาปิดเทอมของแต่ละปี
เพราะมองว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะให้เด็กมาทำกิจกรรม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นว่าปัจจุบันศิลปะพื้นบ้านอย่างมโนราน

ผู้ปกครองหลายคนก็อยากจะพาให้น้องหนูมาเรียนกันด้วยนะคะ
ก็เลยพาลูกหลานอายุตั้งแต่สามปีถึงสิบสองปีมาเรียนกัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความนิยมของการแสดงมโนราเริ่มมากขึ้น
ชาวบ้านในกระบี่เองจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงเอง
ก็อยากจะได้การแสดงแบบนี้ไปโชว์ตามแหล่งท่องเที่ยว
ก็เลยทำให้น้องหนูสนใจมากขึ้นแล้วก็
ได้จากการที่มาแสดงแบบนี้เพิ่มขึ้นด้วย คนหนึ่งนี่ได้เยอะไหมเนี่ย
ไม่น้อยไม่น้อยประมาณ๓๐๐๕๐๐บาทต่อคนต่องานคิดดูคุณผู้
ชมเด็กเนี่ยอายุเจ็ดขวบสิบขวบหารายได้แบบนี้อุ้ยภูมิใจนะ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะสนับสนุนหรือสนใจอยากจะให้น้องเนี่ย
ไปแสดงไปโชว์ติดต่อได้เราให้เบอร์คุณครูไปเลยนะ
คุณผู้ชมก็ไปกดไลค์กดแชร์ได้อีกทีหนึ่งด้วยถูกต้องแล้วแล้วก็คุณผู้ชม
สามารถติดต่องานนะถ้าอยากจะให้น้องเยาวชนมีรายได้สามารถ
ติดต่อให้น้องไปโชว์ได้ตามงานต่างด้วยก็จะได้เป็นอีกหนึ่ง
ช่องทางในการช่วยน้องเห็นว่าน้องมีความมุ่งมั่นมีความ
ตั้งใจคนที่จะรำโนราคนที่จะเป็นโนราต้องมีใจรักนะคะแล้ว
เด็กเยาวชนเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวอะค่ะรำได้ขนาดนี้อ่อนช้อย
ขนาดนี้แปลว่าหัวใจเขาเนี่ยเป็นโนราขนาดแท้สุดยอดยกนิ้วสุดยอด